ทุกผู้ชมครับที่กระบี่นะครับที่บ้านหลังหนึ่งมีคนที่เขาเมาแล้วก็ถือท่อนเหล็กเข้าไปที่บ้าน ไปทุบรถของเจ้าของบ้านเขาเจ้าของบ้านเขาก็เลยยิงใส่ไป
นะฮะกระสุนนี่เข้าขานะครับบาดเจ็บอยู่ เจ้าของบ้านบอกว่าจำเป็นต้องป้องกันตัว เขาจะมาทำร้ายก่อน แล้วในบ้านเนี่ยมีเมียกับลูกด้วย ลูกก็ยังเล็กลูกยังห้าเดือนอยู่เลย เกรงว่าจะเกิดอันตรายนี่นะฮะแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยฟ้องกันไปฟ้องกันมาอยู่นะครับ คนเจ็บชื่อนายทรงศักดิ์ทองเจริญนะครับ อายุสามสิบเจ็ดปี นี่ถูกยิงเข้ากระสุนเข้าน่องขวานะครับ บ้านอยู่ที่ตำบลห้วย
จะเข้ามาทำร้ายเขาด้วยเขาเลยตัดสินใจยิงขู่ไปนัดหนึ่งกระสุนเข้าที่ขานายทรงศักดิ์พอดี
นายทรงศักดิ์คนเจ็บ ข้อหาบุกรุกทำให้เสียทรัพย์
และพยายามทำร้ายร่างกายด้วย โดยเจ้าของบ้านเนี่ย
คือนายวิทยาบอกว่าปมเหตุเนี่ยตัวเขากับตัวนายทรงศักดิ์คนเจ็บไม่ได้มีอะไรกันหรอก
แต่คนเจ็บเนี่ยเคยมีปัญหากับน้องชายเขาเขาเป็นแบบคู่เขยกัน
พอวิ่งเข้าบ้านเมียก็ตะโกนออกมาว่าออสออสออส
ไอ้ทางมันมามาตีรถมาทำร้ายรถอะไรอย่างนั้น
ผมก็เข้าไปเอาอาวุธปืนออกมา

จะเอาเหล็กที่ว่าเขาตีรถจับแรงเข้า ที่ที่ตัวผม
ผมก็เลยยิงยิงไปหนึ่งนัดที่ขา

ภรรยาผู้หญิงอย่าไปสู้อะไรได้กับผู้ชาย
แล้วก็เมาคลั่งอย่างนั้นด้วยผมจำเป็น

เขามีปัญหากับครอบครัวของน้องชายผมครับ

ถึงขั้นเคยถูกทุบรถจักรยานยนต์มาแล้วยังถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเลย

แต่ไม่รู้ว่าทำไมเนี่ยเมื่อคืนถึงบุกไปบ้านพี่ชายเขา
ฟังหน่อยนะครับน้องชายของนายวิทยา
สาเหตุน่าจะเขาเขาอิจฉาผม
เพราะผมอยู่บ้านเดียวกับแม่ยาย
แต่เขาคิดว่าแม่ยายรักผมมากกว่ารักเขาอะไรแบบนี้
แต่ก็เหมือนเรื่องเรื่องเงินเรื่องทองอะไรแบบนี้

ผมหลีกจนเขาทำอะไรผมไม่ได้แล้วเลยไปหาเรื่องพี่ชายผม
ที่บ้านเองอยู่ไม่ได้เลยเพราะมันขู่ฆ่าทั้งครอบครัวเลย
ลูกผมลูกผมก็ยังเล็กอยู่ก็ยังขู่ฆ่า
กับแม่ยายแม่ยายช่วยเหลือมันเยอะมันก็ยังคิดจะขู่ฆ่า
นี่ฝั่งเจ้าของบ้านที่เป็นคนยิงเขาบอกนะฮะ

ฝั่งคนเจ็บนะครับน้องสาวนายทรงศักดิ์บอกว่า
นายทรงศักดิ์เนี่ยก็บุกไปบ้านเขาจริงนั่นแหละ
มีปัญหาไม่ลงรอยกับน้องชายเจ้าของบ้านหลังนั้นอยู่
ส่วนตัวนายทรงศักดิ์ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลกระบี่นะฮะ
ยังไม่ได้คุยอะไรกับทางญาติญาติยังไม่ได้เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
คือโบนี้มันมีปัญหายืดเยื้อมาก้นเลว
มันจะมีปัญหาโยงมาตั้ง มันโยงมาตลอด
ไม่รู้มันคิดอะไรกันนี่ก็ไม่ไม่รู้ความคิดของมัน เมื่อคืนคือไม่มีใครรู้เลยตอนที่เขาออกไป ไม่มีค่ะไม่มีใครรู้ เพิ่งรู้เวิร์ดนั่นแหละตีกาวว่าเลยมีคนโทรมาบอก เอาเป็นว่าทางคดีนะครับสภ.เหนือคลองบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาทั้งสองฝั่งนั่นแหละ นายวิทยาเจ้าของบ้าน ค่ะ
ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าไปยิงเขาจะป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวก็สู้คดีกันต่อไป

ทางเจ้าของบ้านเขาก็แจ้งความกลับเอาไว้ข้อหาบุกรุก
ทำให้เสียทรัพย์แล้วก็พยายามทำร้ายร่างกายเขาด้วย
เดี๋ยวถ้าออกจากโรงพยาบาลก็จะเรียกมาสอบปากคำก็ดำเนินคดีกันต่อไป